โอ้โหเราเพิ่งนำเสนอข่าวเกี่ยวกับกรณีนายจ้างกับแรงงานเมียนมา
คราวนี้มันมีอีกเคสหนึ่งฟังเรื่องนี้ให้ดี
เพราะว่านี่พี่คนนี้ที่ใส่เสื้อสีฟ้าใส่เสื้อคลุมสีดำเนี่ย
ออกมาเล่าให้กับนักข่าวฟังเกี่ยวกับเรื่องของการจองลอตเตอรี่

และสุดท้ายลอตเตอรี่สองใบมันถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้าน

ว่าสุดท้ายลอตเตอรี่ควรเป็นของใครนะครับ
โดยพี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางไพมณีพลราชมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีอาชีพค้าขาย

เธอได้เข้าแจ้งความที่สพเมืองสกลนคร
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ขณะที่เธอเตรียมตัวรำบวงสวงพร้อมกับนางรำประมาณ ห้าถึงหก คน
ก่อนหน้าที่จะรำเธอเดินไปเลือกซื้อลอตเตอรี่
เลขท้ายห้าสามแปดกับนางรำคนหนึ่ง
ซึ่งรู้จักกันมา ห้าหก ปีแล้ว แล้วก็เป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับ
ชื่อว่านางรัฐ แต่ทีนี้ฮะ นางไพมณีเนี่ยไม่ได้พกเงินไปคุณ
ทำยังไงดีไม่ได้พกเงินไปด้วยนะฮะแต่ว่าไปดูที่แผงนางรัฐแล้ว
ทีนี้ก็บอกว่าเออฉันชอบใบนี้เนี่ยไอ้ห้าสามแปดเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาเงินมาจ่ายให้ทีหลังนะ
ฉันเขียนชื่อสลักหลังลงไปก่อนละกันแต่ไม่ได้เขียนนามสกุลไว้
เขียนแค่ว่าภัยมณีสองใบจากนั้นก็พูดกับเพื่อน
พูดสนุกขนานกันบอกโอ้ไอ้ใบที่ฉันซื้อกันเนี่ย
งวดนี้ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยเธอนะฮะแล้วก็โชว์ให้เพื่อนดูว่าเนี่ย
เขียนชื่อแล้วนะนี่เป็นของฉันนะครับแต่ทีนี้เงินยังไม่ได้จ่ายไงคุณ
ก็เลยต้องฝากสลากกินแบ่งไว้ที่นางรัฐแม่ค้าขายสลากก่อน
หลังจากนั้นครับก็ซื้อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ใช่ไหม
เธอก็บอกว่าเธอพยายามติดต่อนางรัฐเพื่อจะเอาเงินไปจ่ายให้
แล้วก็ขอรับลอตเตอรี่ขอรับสลากมาเก็บไว้ที่ตัวซะเลย
จะได้อุ่นใจ แต่ทีนี้ครับติดต่อนางรัฐไม่ได้เลย ค่ะ
ติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งวันออกรางวัลวันที่
ก็ติดต่อไม่ได้จนวันที่สองมีนาคมจึงติดต่อได้
ถามว่าสลากที่ฉันซื้ออยู่ไหนแล้วรัฐ
รัฐบอกว่าสลากนั้นขายให้คนอื่นไปแล้วจ้า
และก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เพราะตอนนั้นคุณภัยมณีก็บอก

รัฐก็บอกว่าไม่รู้ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันแต่ขายให้คนอื่นไปแล้วล่ะเธอ นางไพมณีบอกว่าเหตุที่ซื้อเลขเนี่ยฮะ ห้าสามแปดเนี่ยเพราะนะครับ
เพราะเป็นรถทะเบียนของเธอเอง
ใกล้เคียงกับทะเบียนแค่อะไรนะคุณสลับเลขเท่านั้นเอง
เธอก็พาไปดูเลยพาผู้สื่อข่าวเราไปดูที่ทะเบียนรถของเธอ

แต่ทีนี้ที่แผงมันมีห้าสามแปดก็เลยเอาก็ได้
แล้วก็ใกล้เคียงกับปีเกิดของลูกสาว
ตั้งข้อสังเกตแบบบอกแบบนี้
ปกตินะ นางรัฐเนี่ย จะเป็นคนที่จะทวงค่าสลาก
ลูกค้าซื้อกี่ใบก็จะคอยทวง
และโดยเฉพาะพอวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

แต่ทีนี้ครับวันที่หนึ่งมีนาคมก็แล้วสองมีนาคมก็แล้ว
ผ่านไป สองสาม วันแล้ว แล้วก็ตั้งแต่ที่ซื้อมา ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
นางรัฐไม่เห็นมาทวงไม่เห็นมาเก็บเงินเลยและติดต่อก็ไม่ได้
คุณภัยมณีก็เลยบอกว่าสงสัยจะถูกโกงและสิบสองล้านบาท
เนี่ยนะฮะ ก็เลยไปเปิดเน็ตดูแปดสามห้าห้าสามแปดเอ้าหวยตรงนี้กูซื้อไว้นี่หว่า ก็เลยทวงถามไปน้องเขาก็เลยบอกว่า ขายไปแล้ว ก็สนทนากันหลายคำอยู่เนาะ แต่ว่ามีคำหนึ่งที่น้องเขาบอกว่า
เจ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่น้ำข่อยนะเจ้าจ่ายเงินข่อยหรือยัง เอาก็ยังมาจ่ายเลย

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องตามให้เจอนางรัฐ

เจอนางรัฐที่บ้านของลูกค้าคนหนึ่งในอำเภอเมืองสกลนครขณะที่นางรัฐเนี่ยนำสลากไปส่งให้กับลูกค้ารายนี้นะครับนางรัฐเนี่ยชื่อจริงคือนางรัตนาภูละครอายุห้าสิบแปดปีเราก็ไปถามเลยนะคุณรัฐ
คุณรัฐเกี่ยวเนื่องกับสลากของคุณภัยมณีเนี่ยยังไงคะนะฮะ
นางรัฐก็บอกว่าเรื่องนี้ลูกค้าก็ถามฉันกันมาหลายคน

เธอก็เลยอยากจะขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าถ้ายังไม่หยุดกล่าวหาเธอนะเธอจะฟ้องกลับแล้วนะ

แล้วก็ที่ผ่านมาเธอไม่เคยโกงลูกค้าแม้แต่คนเดียวนะครับ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นมามาฟังเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
คืออย่างนี้นะนางไพมณี บอกแค่อยากจะได้สลากใบนั้น
ถามว่าเขียนชื่อจริงไหมเขียนจริงเขียนชื่อสลักหลังไว้ว่าภัยมณี
แต่หลังจากวันนั้นก็ไม่สามารถติดต่อภัยมณีได้อีกเลย
ในฐานะคนที่ต้องขายลอตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ใบในแผงของฉันเนี่ยให้หมด
ก่อนที่จะออกรางวัลฉันก็จำไม่ได้หรอกว่า
ฉันเนี่ยมีเลขอะไรอยู่ในแผงบ้างจำไม่ได้ว่าขายให้ใครบ้าง
แล้วก็พอนางไพมณีไม่ได้มาเอาฉันก็ขายใบเหล่านั้นแหละ

ให้หมดแผงและฉันยืนยันว่าฉันไม่ได้เก็บสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นไว้เลย
ไม่ได้เก็บไว้กับตัวเองฟังเสียงนางรัฐหน่อยฮะ
ยอมรับว่าเขามาซื้อจริงแต่เขาไม่ได้จ่ายเงิน
แล้วก็จองไว้แล้วเขาก็สลักหลังไว้
แต่เราไม่รู้ว่าเลขอะไร
อยากขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากชี้แจงให้คนที่บอกว่า
พี่รัฐยักยอกน้องไผ่ให้เข้าใจด้วย
ไม่ได้ยักยอกและไม่ได้เก็บไว้แล้วก็จำไม่ได้ด้วยค่ะ
อยากให้บอกทุกคนด้วย ว่าไม่เคยจะคิดจะโกงเอาของใคร
แล้วก็อยากให้ลูกค้าถูกรางวัลด้วยซ้ำไป

ทีนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครจะต้องกุมขมับแหละครับ
ก็เรียกผู้เกี่ยวข้องเขาให้ปากคำคุณ
เมื่อวานนี้ทำการสอบปากคำน้องภัยไปแล้ว
น้องภัยก็คือนางไพมณีไปแล้วนะฮะ
โดยจากคำให้การของนางไพมณี
ก็ได้อ้างอิงพยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์จำนวนสี่คน
ว่าภัยมณีเป็นคนที่เขียนชื่อสลักลงในสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น
แล้วมีความประสงค์จะซื้อนะครับ
ทีนี้ก็ต้องเชิญตัวทั้งสี่คนมาสอบปากคำให้หมดนะครับ
อกจากนี้ตำรวจยังได้เตรียมทำหนังสือถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อให้ตรวจสอบสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองใบนั้น
ว่ามีคนนำมาขึ้นเงินรับรางวัลหรือไม่
แล้วก็ตรวจสอบว่ามีสลากฉบับไหนที่มีรายมือมีรายชื่อของนางไพมณี
ตามที่นางไพมณีให้ข้อมูลไว้
คุณทีนี้คือมันก็เป็นคำถามนะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ดูข่าวนี้อยู่
จะเกิดคำถามในหัวในหัวเลยว่าอ้าวแล้วสรุปจะเป็นของใคร
คือมีคำถามหลายอย่างเช่นเราไปเขียนสลักหลังไว้แล้ว

แล้วลอตเตอรี่จะเป็นของใครดี

เพราะแม่ค้าก็ยังไม่ได้ขายให้นี่ยังไม่ได้รับเงินมานี่
หรือว่ามันจะไปถึงมือของคนที่ซื้อต่อ

ในเมื่อมีชื่อของภัยมณีสลักหลัง
เอางี้ฟังฟังทางนี้ดีกว่าค่ะ

เราต้องถามอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย
โศกคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ

บอกว่าการเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลลงไป

ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นเจ้าของสลากนะ

ทีนี้การขึ้นเงินรางวัลนะคุณ

เขาจะจ่ายเงินให้กับคนที่ถือสลาก

แล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยมันจะมีพวกสำเนา

อาจารย์บอกด้วยบอกว่ากรณีที่จะไม่จ่ายเงินเนี่ย
ก็ต่อเมื่อมีการอายัดสลากมาจากทางตำรวจ

ส่วนกรณีถ้าเกิดว่ามีการขึ้นเงินไปแล้ว

ว่าการได้สลากมาถูกต้องหรือเปล่า
จริงนะคุณนะ ยังไงดีเนี่ย ใช่ค่ะ

หรือแบบต้องอะไรยังไงกันอีก

เราฟังข่าวนี้เราก็ปวดหัวด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมอีกนะฮะ